คนนี้อาจจะใช้วิธีในการเสพยาเสพติด

วิ่งลงไปที่ใต้อพาร์ทเมนต์
หลบซ่อนตัวอยู่ใต้ท้องรถ
แล้วตะโกนอย่างเดียวว่าอย่าฆ่าผมอย่าฆ่าผม

ไปดูคลิปวีดีโอที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้นะฮะ พี่ พี่เขาจะเปิดประตูแล้ว พี่อย่าเพิ่งเข้าผมนะ ผมขอร้อง พี่ ไม่ไง ได้ยินเนี่ยกระโดดจากนี้
ไม่มี ผมมาคนเดียว พี่ พี่เขาจะยิง ช่วยผมหน่อยนะพี่ผู้หญิง มีอะใครใครรับไว้อะ
พี่ช่วยผมหน่อย
ทุกคนมีลูก ช่วยผมหน่อย

ผู้ชายคนนี้เหมือนแอบอยู่ใต้ท้องรถนะฮะ

ภายในซอยอินธรรมระเก้ากรุงเทพ
แล้วก็ลักษณะของผู้ชายคนนี้เออ
หลอนยาหรือเปล่าหรือคลุ้มคลั่งจากอะไรนะฮะ
ได้แต่พร่ำพูดว่าช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
อยู่เป็นเพื่อนผมหน่อยอย่าฆ่าผมผมขอร้อง

กระทั่งตำรวจสนบางซื่อก็เข้ามาในจุดเกิดเหตุ
พยายามเกลี้ยกล่อมให้ผู้ชายคนนี้ออกมาจากใต้ท้องรถนะครับ
คือชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็มาช่วยพูดเกลี้ยกล่อมเหมือนกัน
ใช้เวลาอยู่พักใหญ่กว่าหนุ่มคนนี้จะยอมออกมา
แต่ยังคงมีอาการคลุ้มคลั่งอยู่นะคุณ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เชือกมัดเท้าใส่กุญแจมือจับนอนคว่ำ
แล้วก็พาตัวขึ้นรถขึ้นท้ายรถกระบะ
ไปยังสถานีตำรวจบางซื่อเพื่อไปสงบสติอารมณ์นะคุณนะ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อคืนนี้เวลาสักประมาณสามทุ่มครึ่ง
ผู้ชายคนนี้วิ่งร้องโวยวายเสียงดังขอให้คนช่วยเหลือ
ลงมาทางบันไดหนีไฟจนมาถึงชั้นสอง
แล้วก็ปีนออกมานอกอาคารกระโดดออกกระโดดลงจากอาคาร
ข้ามถนนมายังฝั่งตรงข้ามแล้วก็เข้าไปนอนแอบอยู่ใต้ท้องรถยนต์เลย

ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็วิ่งไปดูด้วยความตกใจครับ
จะช่วยอะไรได้ไหมหลายคนพยายามจะช่วยดึงเขาออกมา
แต่เขาก็เกาะรถไว้อย่างนั้น
เกาะใต้รถไว้อย่างนั้นนะฮะไม่ยอมออกมา
ลักษณะเหมือนกลัวอะไรบางอย่างนะครับ
คือเขาเป็นชายรักชายนะครับ
แล้วก็มาเปิดห้องเช่ารายวันพร้อมกับเพื่อนชาย
ช่วงเวลาตั้งแต่ประมาณบ่ายสามโมงจนกระทั่งประมาณสามทุ่มครึ่ง
ผู้ชายคนนี้ก็วิ่งออกมาจากห้องในสภาพที่เห็นนี่แหละครับ
คุ้มคลั่งแล้วก็โวยวายนะฮะแม่บ้านก็งง
ตำรวจก็หลังจากที่ช่วยเหลือ
ผู้ชายคนนี้ออกมาจากใต้ท้องรถแล้วก็เอาไปที่โรงพักแล้วนะ
พบเข็มฉีดยาคุณซึ่งคาดว่าเป็นเข็มสำหรับฉีดยาเสพติดเข้าเส้น
อกจากนี้ยังพบโทรศัพท์มือถือพระเลี่ยมทองน้ำแล้วก็ขนมนะครับ
ซึ่งตั้งแต่เกิดเหตุนะครับจนจบเหตุเนี่ย
ปรากฏว่าเพื่อนชายของผู้ชายที่คุ้มคลั่งนี้
ตามที่แม่บ้านบอกนะเพราะผู้ชายคนนี้มาเช่าห้อง

ก็มีท่าทีกังวลเคร่งเครียดแต่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะฮะ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องเชิญตัวผู้ชายคนนั้น
ไปสอบสวนที่สนบางซื่อว่าเกิดอะไรขึ้น
หรือมีเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่นะครับ

คือก่อความเดือดร้อนรำคาญแล้วก็ส่งตัวทั้งสองคนฟ้องศาลอาญา
เนื่องจากสุดท้ายแล้ว ยอมรับครับว่าเสพยาเสพติดจริงนะฮะ